สุดเกลียนหนุ่มหม่งทุเรียนอัดคลิปเลือดอาบหน้า

เขาอยากพิสูจน์ไงว่าหัวเขากับเปลือกทุเรียนเนี่ย

จริงไม่ต้องพิสูจน์นะให้ไลน์มาถามพี่

งานนี้แอนตาซินไม่จ่ายจริงนะ
แท้ครับผมมงแล้วจัดให้เลยเรียนหมอนทอง ฝากถึงช่าง

คนโยนนี่โยนไปที่หัวเพื่อนเลย
คนหม่งก็ลงหม่งใส่ตระก้าเลย

เลือดอาบหน้าแบบนี้นะคะ

เป็นรูของหนามทุเรียนสักเจ็ดแปดรู

นี่ใครมาเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่า

ทำไปได้นะคะสุดจัดแตกแล้ว
แอนตาซินไม่จ่ายเจ๊แอนเจ้าแม่ทุเรียนจ่ายเอง

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะว่าเป็นวัยรุ่นเนี่ยสองคน

เปิดศีรษะเปิดผมให้ดูแบบนี้ค่ะ
ดอมเห็นหรือยังอันนั้นแหละค่ะรูหนามทุเรียนนะคะ

ทีนี้พอมันเป็นคลิปแบบนี้มาเอาจริงนะคุณผู้ชม
น้องที่ดูคลิปนี้อย่าทำตามนะคะ

เขาก็ไปทำตามรุ่นพี่ที่อยู่จันทร์อีกทีนึง
ทำตามกันมา ทำตามกันมาคือ

เพราะเขาเห็นรุ่นพี่ที่จันทบุรีอยู่ในสวนทุเรียน

เขาก็เลยคิดว่าเขาน่าจะทำได้เหมือนกัน
แล้วสุดท้ายทำได้ไหมคะทำได้ก็จริงแต่
เลือดสิคะเลือดค่ะนะคะ
เขาบอกว่าอยากลองพิสูจน์ว่าหัวเขากับเปลือกทุเรียน

สุดท้ายได้คำตอบแล้วล่ะ ได้คำตอบแล้วล่ะนะคะ
หลังจากที่แชร์คลิปนี้ไปในโซเชียลนะคะ
บอกว่ากระแสตอบรับเยอะเลยนะคะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ
บางคนก็บอกว่าอยากให้ทำอีก
อย่าเลย อยากให้ทำอีกคราวนี้อยากให้หม่งมะพร้าวหม่งแตงโมบ้าง
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็คือเอกพันธ์เพชรพราวอายุสิบแปดปีที่เลือดอาบแบบนี้นะคะ
บอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากอยากให้คนดูมีความสุข
นี่ไม่ได้สุกอย่างเดียวมีความเสียวด้วยนะคะหวาดเสียวเลย
จำได้ว่าท่านนายกเนี่ยเคยถือทุเรียนนะเคยถือทุเรียนแล้วเอามือจับตรงหนามอะ

ใช่ตรงนี้ก็คือตลาดวงทองถนนสุดบรรทัศน์ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรี
ก็ ข่าวนี้เอามาเสนอทำไม เจ๊แอน
เห็นไหมล่ะว่าเขาไปเห็นคนเคยทำแล้วเรียนแบบ
ที่เรามาให้ดูเนี่ยอย่าเรียนแบบอีก

อย่าให้น้องหนูเอาไปทำนะ
ลูกอะไรก็ไม่ได้นะที่มันหนักนะครับไม่เอาไม่เอา